พาคุณผู้ชมไปที่วัดศรีสังคธารามที่คลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะชาวบ้านเข้าไปทวงถาม
จากเจ้าอาวาสค่ะสองคำตอบที่อยากจะได้คือหนึ่ง
เงินเนี่ยเงินที่จะเอาไปสร้างโบสถ์เนี่ยหายไป
ไหนกว่าสองล้านบาท สองศรีกาที่มาหลับกินใน

คือทุกอย่างมันสามารถหาคำตอบได้หมดนะคะ
อย่างเช่นเรื่องของทำไมรถของวัด
กลายเป็นใส่ชื่อผู้หญิงครอบครอง

ชาวบ้านเขาก็เลยมาทวงถามสิคะ
ชาวบ้านบ้านคลองแขยงกว่าห้าสิบคนค่ะ
รวมตัวที่วัดศรีสังคธาราม
ตำบลท่าพุษาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เพราะชาวบ้านบอกว่าจะไม่ทนต่อพฤติกรรมของหลวงพ่อเจ้าอาวาสและ
พระครูพิพิษวชิโรภาสค่ะ

ชาวบ้านบอกว่ามีพฤติกรรมไม่โปร่งใส
เป็นแบบนี้มานานเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหทนมานานมากแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ
ทั้งเรื่องของเงินวัดทั้งเรื่องของชู้สาวค่ะ
เรื่องหลักที่ชาวบ้านข้องใจก็คือ
เรื่องเงินสร้างโบสถ์เมื่อหลายปีก่อน

มีการจ่ายเงินให้กับช่างรับเหมาไปแล้ว

ก็ยังมีโครงสร้างเหมือนเดิม

ขณะที่งานกระถิ่นสามัคคี
เมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
มียอดกระถิ่นกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท
แต่เงินทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน
เจ้าอาวาสไม่สามารถนำรายละเอียดมาแสดงกับชาวบ้านได้
แต่อ้างว่าสมุดบัญชีวัดอยู่กับผู้หญิง

คุณผู้ชมเดี๋ยวไปตามล่าหาลำพึงกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องรถยนต์ที่วัดซื้อ
แต่กลับมีชื่อของคุณลำพึง

ขณะเดียวกันชาวบ้านก็นำรูปของนางลำพึง
หญิงที่ผัวพันกับเจ้าอาวาสให้ผู้สื่อข่าวดู

ลำพึงเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหลวงพ่อ
ถึงขั้นมานอนอยู่กินกันบนกุฏิ

อยากรู้ว่าตัวไอ้ยอดตัวเนี้ยเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่าผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ ยังอยู่ไหม รถเนี่ยรถเนี่ยจริงๆอะเป็น คนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่วัดสิบปีทำให้ชาว ทำให้ชาวบ้านไม่เข้าวัด แกจะไม่รู้ เออนะ ชาวบ้านไม่เข้าวัดเลยนะ
ใช่แรงศรัทธามันก็ถูกลดทอนลงไปอะค่ะ
ทีนี้เจ้าอาวาสพระครูพิพิษค่ะ
สุดท้ายแล้วอดทนไม่ไหวกับแรงกดดันที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ต้องนำสมุดที่ตนเองจดรายละเอียดของเงินที่เบิกจ่าย
มาแสดงให้ชาวบ้านดูค่ะ
แต่ไม่มีเอกสารทั้งใบเสร็จทั้งลายเซ็นการรับเงินมาแสดงนะคะ
คือปกติเนี่ยเวลาเบิกเงินก็ต้องมีลายเซ็นถูกไหม

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าสมุดแค่นี้นะใครก็ทำขึ้นมาได้
สมุดนี้ชาวบ้านเชื่อว่ามันถูกเขียนขึ้นมาใหม่
ทางเจ้าอาวาสยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์ใจทุกเรื่อง
ส่วนชาวบ้านจะเชื่อหรือไม่นั้นคงไปบังคับไม่ได้ค่ะ
อาตมาภาพก็รู้ว่าทำอะไรไปแต่ว่า อาตมาภาพรู้ นะรู้ว่าอาตมาภาพบริสุทธิ์ นะ บริสุทธิ์คือใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่ว่าอาตมาภาพบริสุทธิ์ ถ้าหลวงพ่อบริสุทธิ์สมุด บัญชี

แล้วเงินไปใส่ในชื่อของใครนะคะ

ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงตามที่ชาวบ้านกล่าวอ้างเนี่ย
คือทำให้วงการศาสนานี่แปดเปื้อนมากเลยนะคะ
ทีนี้การเจรจาผ่านไปกว่าสองชั่วโมง
ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้หาข้อสรุปไม่ได้ค่ะ
สุดท้ายเจ้าคณะอำเภอก็ขอให้เจ้าอาวาสนำหลักฐานมาชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้ง
ในเช้าวันนี้เดี๋ยวต้องรอดูค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ขอให้นางลำพึงผู้หญิงที่ถูกชาวบ้านกล่าวหา
ว่านำเอาเงินวัดไปเนี่ยนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าอาวาสเนี่ย
เอาลำพึงมาชี้แจงด้วย
ล่าสุดค่ะมีรายงานบอกว่า
เงินกระถิ่นของวัดที่หายไปกว่าสามแสนบาท
ก็คือเงินกระถิ่นล่าสุดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ไปอยู่ในบัญชีของนางลำพึงนั่นไงหญิงคนสนิทของเจ้าอาวาส
ซึ่งตอนนี้นางลำพึงได้โอนคืนบัญชีวัดแล้ว สองแสนเก้าหมื่น บาท
คำถามคือแล้วไปอยู่ได้ยังไงแล้วทำไมต้องไปอยู่ในบัญชี
แล้วทำไมเงินจำนวนนั้นไม่อยู่บัญชีของวัดตั้งแต่ต้น
นั่นสิครับ นะฮะส่วนประเด็นรถของวัด
นางลำพึงรับปากบอกว่าเดี๋ยวจะโอนคืนเป็นชื่อของวัด